ความหวานของคู่นี้แล้วกันนะคะ
คุณหมากปรินกับคิมเบอร์รี่ค่ะ

ในการรวบรวมภาพทุกอย่างเลย
ภาพทั้งหมดนะคะที่ไปทริปภูเก็ตกันมาค่ะคุณ
คือต้องบอกว่าหมากเนี่ยเขาเก่งในเรื่องของการถ่ายภาพนะ
และอย่างเช่นเคยค่ะก็บอกเลยว่าไม่ได้ความหวานครั้งนี้นะ
ไม่ได้มาจะโชว์เรียราชนะจ๊ะมีความมีจุดประสงค์ด้วยค่ะคุณผู้ชม
เพื่อหารายได้สมทบทุนสนับสนุนกิจกรรมทางทะเลนั่นเอง
ไปถ่ายที่ภูเก็ตที่ทะเลใช่ไหมเออก็สนับสนุนกิจกรรมทางทะเลไปเลยแล้วกัน
น้ำทะเลที่ว่าเค็มเนี่ยคุณเอ๋ยยังกับน้ำเชื่อมทีเดียวค่ะ
แล้วก็ทำเอาหลายคนนะคะมองว่าเป็นเหมือนการ์ดแต่งงานเลยนะ
ก็แหมบรรยากาศมันคู่เข้าคู่ขนาดนั้นนะคะคุณ
โดยหมากเองก็ขอบคุณก็ติดเขินนิดนึงนะคะ
พร้อมบอกว่าหากเป็นการ์ดวิวาต้องคงสวยกว่านี้แน่นอนค่ะ
จริงแล้วผมไปเที่ยวกันที่ภูเก็ต
นะครับผมแล้วก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทะเลไง
เราก็เลยว่าเงินส่วนหนึ่งเราจะเอาไปช่วย
สวยมาก การแต่งงาน อ๋อ

มาเฮ้ยไม่ใช่ ขอเชิญ มามาร่วมกันนะครับ

ก็เป็นเขาเรียกว่าดูสะอาดตา
นะครับก็เป็นคนทำเองคิดเองครับ
ถ้ามันสวยถึงขนาดนั้นก็ขอบคุณมาก
เก็บไว้ใช้ไหมคะ เก็บไว้ใช้ เก็บเออ เออ เดี๋ยวมัน

ไม่เลยครับเรื่องนั้นเอาจริงแล้วก็คือ
ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่านะครับ
เออนะคะเรื่องแต่งงานก็ยังไม่มองไกลถึงขนาดนั้นนะคะ
คุณขำอะไรคะแหมหนุ่มหมากมีการตอบคำถามน่ารัก
ใช่นักข่าวนี่เฮกันยกใหญ่
ดิฉันก็แอบตกใจเหมือนกันนะ
แหมเป็นผู้ชายที่ขี้เล่นอย่างนี้อิจฉาคิมเบอร์รี่จริงนะคะ
แต่ว่าไม่ใช่แค่จะมีแต่รูปคู่สวีทสวีทเท่านั้นนะคะ
คุณหนุ่มหมากค่ะนู้นพาเพื่อนนะ
แก๊งของเขาก็ปลาเข้าป่าแล้วก็ถ่ายรูปกัน
ยังไงก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะคะ
รวบรวมเอามาให้สาวอย่างเราได้ติดตามกันบ้าง

แต่ว่าช่วงนี้ก็ติดตามของหนุ่มหมากเขาไปก่อน
ติดตามผลงานของหนุ่มหมากที่เขาไปถ่ายภาพมาก่อนนะ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นภาพหลายมุมหลายมุมที่เราไม่เคยเห็น
แล้วก็อันซีนเหมือนกันแล้วก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าปี้เจ้าถ่ายรูปงามขนาด

นี่คุณซ้อมเพื่อที่จะอยากไปเข้าฉากกับคุณหมากเขาหรือไง